ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะที่นครศรีธรรมราช
วันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชุปธรรม
ได้มอบถุงยางชีพพระราชทานให้กับประชาชน
ในพื้นที่ตำบลเสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ติดตามจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครับผมน้ำใจชาวไทยนะครับยัง
หลั่งไหลกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอสิชลนะครับวันนี้ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับได้เข้ามอบถุงน้ำชีพให้กับพื้นที่ตำบลเสาเภานะครับที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในช่วงนี้ครับ พลตำรวจตรีอรรถกฤษนะครับถารีฉัตรนะครับเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะเข้ามอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับชาวบ้านตำบลเสาเภาอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
จำนวนหกร้อยชุดและตำบลอื่นอีกแปดตำบลนะครับ
ตำบลละห้าสิบชุดรวมทั้งหมด หนึ่งพัน ชุดครับ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในช่วงนี้ครับ
ก็พื้นที่ละพันถุงบ้างพันกว่าถุงบ้างพันห้าพันสองแล้วแต่จำนวน
พระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยต่อประสบนิกรนะครับ
ก็พื้นที่ตอนตอนบนเนี่ยตอนบนเชิงเขาเนี่ยนะฮะน้ำก็ลดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วล่ะ
ทีนี้สเต็ปตัดภัยก็คือว่าเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยา
ให้ทั้งนายอำเภอเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ร่วมกับท่านนายกอบตผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ได้เร่งสำรวจเรื่องนี้โดยเร่งด่วนแล้วทางราชการก็จะได้
จ่ายเงินเยียวยาต่อไป สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมและฝนตกหนักตั้งแต่
วันที่สามถึงวันที่หกมกราคมในพื้นที่ตะบนเสาเผานะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังกังวลนะว่าในวันที่สิบหกและสิบเจ็ด
มกราคมนี้ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่อีกครั้ง
ก็อยากให้ชาวบ้านนะครับเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักอีกครั้ง
พร้อมสั่งการให้นายธีรนาศนะครับเอสะนาชาตะนะครับ
เพื่อจะเร่งซ่อมแซมให้กับชาวบ้านได้สัญจรไปมาได้ตามปกติครับ
ขณะที่พื้นที่หมู่สิบนะครับบ้านอ่าวยางแดงตะบนเทพราชนะครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ได้รับผลกระทบเสาไฟฟ้าล้มสิบห้าต้นนะครับ
เดินทางเข้าไปซ่อมแซมได้ สำหรับสถานการณ์ฝนนะครับ
ที่จะตกในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคมนี้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ฝากแจ้งเตือนกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่าให้เตรียมรับมือสถานการณ์ด้วย
ซึ่งถ้าหากฝนตกหนักอีกครั้งก็อาจจะเกิดน้ำท่วมอีกครั้ง
แต่ตอนนี้นะครับในพื้นที่อำเภอศรีชนเองบางพื้นที่ก็
ปริมาณน้ำเริ่มขี้คายลงแล้วก็มีเพียงแค่ถนนบางช่วงครับ
ที่ยังต้องเร่งซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องด้วยครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ